ที่โอ้โหพอดูข่าวแล้วก็ตกออกตกใจเหมือนกัน

ใช่ค่ะคำถามคือมันเกิดขึ้นในโลกใบนี้แล้วใช่ไหม

ค่อยฟังข่าวค่อยชั่งน้ำหนักดู
แล้วฟังการอธิบายจะเข้าใจมากขึ้นจะได้ไม่ตื่นตระหนกด้วย
โดยเฉพาะคำอธิบายของนักวิชาการทางการแพทย์

มีคนถามไปในเพจของทางศูนย์จีโนมทางการแพทย์
คณะแพทย์ของโรงพยาบาลรามาเยอะมาก
นี่จนต้องออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะอธิบายยาวเลย
คือมีคนสอบถามเข้ามาว่ามันเกิดสายพันธุ์ลูกผสมเดลตาครอนเนี่ย
ที่เป็นการบวกระหว่างเดลต้ากับโอมิครอน
เกิดขึ้นที่ไซปรัสใช่แล้วใช่ไหม
คำตอบของทางเพจศูนย์จีโนมทางการแพทย์เนี่ยนะคะ
คำตอบคือน่าจะไม่ใช่

เขามีการยกทวิตเตอร์ของผู้เชี่ยวชาญ
เรื่องของการถอดรหัสพันธุกรรมไวรัส

เขาระบุเอาไว้ว่ามีความเป็นไปได้สูง
ที่จะเกิดการปนเปื้อนระหว่างสารพันธุกรรม
ของโอมิครอนกับเดลต้าในห้องปฏิบัติการ
ถอดรหัสพันธุกรรมมากกว่า
คือมันเป็นการปนเปื้อนก็เลยออกมาเป็นแบบนั้น
แล้วก็พบว่าตัวอย่างเชื้อของคนติดเชื้อทั้ง ยี่สิบห้า ราย

ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า ยี่สิบห้า รายนี้

เพราะว่าถ้าสมมตินะเป็นสายพันธุ์ใหม่
สายพันธุ์ลูกผสมที่มันเพิ่งเกิดขึ้นบนโลกใบนี้

อย่างน้อยมันน่าจะมาจากกลุ่มเดียวกัน
อันนี้คือคำอธิบายของเขา
นอกจากนี้ทางด้านหัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์

บอกว่ายังไม่มีการรายงานเคสนี้
พบแค่ข้อมูลในโซเชียลมีเดียเฉย
ดังนั้นถ้าหากเป็นเรื่องจริง
จะถือว่าเป็นตัวแรกของโลก
ที่เป็นลูกผสมระหว่างโคโรนาไวรัสด้วยกัน
ยังไม่เคยมีลูกผสมระหว่างโคโรนาไวรัสด้วยกันมาก่อนเลย

คือเอาง่ายแหละคุณหมอวสันต์อาจารย์วสันต์บอกว่า
เรื่องของรายงานที่ออกมาจากต่างประเทศ
มันเป็นรายงานที่เวลาที่เอาเชื้อมาเข้าแล็บ
แล้วมีการปนเปื้อนกันในแล็บแค่นั้นหรือเปล่า
มันไม่ใช่แบบว่าเป็นการถอดรหัสหรือจีโนมอะไร
ทำให้มันเกิดการกลายพันธุ์ภายในตัวเอง

เอาง่ายคือเขาตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้
ดังนั้นต้องย้อนกลับไปดูข้อมูล
ที่ทางทีมวิจัยที่มีการเผยแพร่ข่าวนี้ออกมา
ต้องไปดูว่ามันเป็นการปนเปื้อน

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สรุปได้ว่าเดลตราคอนเนี่ย

มันคือเกิดการเปลี่ยนแปลงรหัสพันธุกรรมของผู้ป่วยโควิด
ที่ติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นเชื้อแอลฟ่าหรือว่าเดลต้า
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ของจุฬาเนี่ย
เขามีการติดตามรหัสพันธุกรรมในผู้ป่วยทั้งหมด ห้า คนค่ะ
ซึ่งตอนห้าคนนี้เข้าโรงพยาบาล

แล้วก็มีการได้รับการรักษาให้ยาเลย
ฟาวิพิราเวียให้กิน ห้า วัน
ปรากฏว่าอาการปอดบวมมันไม่ดีขึ้น
ทีนี้หมอทำยังไงก็ต้องให้ออกซิเจน
แล้วพอไปตรวจดูเอ้าปริมาณไวรัสมันสูงขึ้นมากจากของเดิม
เรื่องนี้คุณหมอธีรวัตรเหมจุธาเปิดเผย
แล้วก็บอกว่ารหัสพันธุกรรมของผู้ป่วย
เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในบางตำแหน่ง

เมื่อเทียบจากการวิเคราะห์วันแรกที่เข้าโรงพยาบาล
กลายเป็นว่าปกติอยู่โรงพยาบาลมันต้องดีขึ้นใช่ไหม

ทีนี้พอเปลี่ยนรูปแบบการรักษา
รหัสพันธุกรรมก็มีการปรับเปลี่ยนไปอีก

พอมีการระบาดมากขึ้นตัวไวรัสเอง
มันปรับตัวมันตลอดเวลาไวรัสมันก็เก่งไง
เอาเป็นว่ารอเรื่องต้องรอนะคุณนะ
ถ้าการทดสอบในห้องปฏิบัติการมันจะตอบคำถามได้
อย่างย้อนกลับไปนิดนึงทางศูนย์จีโนมเขาบอกว่า
ตอนนี้เราต้องถอดรหัสพันธุกรรม

จะรู้แน่ชัดไหมว่ามันเป็นลูกผสมหรือเป็นอะไรกันแน่

เพราะว่าดูจากตำแหน่งของจีโนมก็จะรู้แล้ว
แล้วก็ดูจากพวกเส้นสายของจีโนมก็จะรู้แล้วนะครับ

หรือแค่เป็นการปนเปื้อนกันในห้องปฏิบัติการเท่านั้น
ก็เหมือนอาจารย์เจษดาณเด่นดวงบริพันธ์เนี่ย
อาจารย์ก็ออกมาโพสต์ไว้เหมือนกันนะคุณ
อาจารย์ก็เป็นอาจารย์ภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ย
ก็บอกว่าโอ้โหถ้าพูดแบบนี้ว่าเราเจอสายพันธุ์ใหม่เป็นเดลตาครอน
ซึ่งจริงแล้วมันควรจะเรียกว่าเป็นเดลต้ากลายพันธุ์ตัวใหม่เท่านั้น
บังเอิญมาจากจุดกลายพันธุ์ไปคล้ายโอมิครอน
มันก็เกี่ยวยงกับพวกสายพันธุ์สายจีโนมอะไรต่าง

เอาเป็นว่านักวิชาการไทยก็บอกว่ามันยังไม่น่าจะใช่

ทีนี้ถามว่านายกรัฐมนตรีมีความเป็นห่วงเป็นใยประชาชนอย่างไร
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผย
ว่านายกได้กำชับให้เตรียมความพร้อมรองรับจำนวนผู้ติดเชื้อ
ที่จะเพิ่มมากขึ้นจากโอมิครอนแล้วก็จากเดลต้าตัวเก่าด้วยนะฮะ
โอมิครอนมันอาจจะแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว
สั่งให้มีการตรวจเชื้อแบบเชิงรุก
เพื่อแยกเร่งผู้ป่วยออกมาให้มากที่สุดนะครับ
โดยหากผลตรวจการติดเชื้อ
เมื่อพบนะพบมีการติดเชื้อจะเข้าสู่กระบวนการ
และหลังจากนั้นก็จะเป็นการส่งต่อไปรักษาในโรงพยาบาล

นอกจากนี้ยังกำชับให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ตอนนี้มีคนเริ่มบ่นออกมาแล้ว

คุณผู้ชมเจอเนี่ยราคาเท่าไหร่ยังไง
บางคนบอกว่าไปเจออันหนึ่งร้อยกว่าขึ้นไปแล้ว

ใช่นะฮะเขาบอกว่าหนึ่งราคาแพงสองหาซื้อยากแล้ว
ตอนนี้ดิฉันก็เห็นนะในไทม์ไลน์ต่างในโซเชียลต่าง
แล้วก็โพสต์รูปไงว่าขึ้นสองขีดแปลว่าอะไรติดเชื้อเหรอ
มาแล้วขึ้น สอง ขีด สิ่งที่คุณผู้ชมต้องทำต่อคือโทรแจ้งสายด่วน แคปหน้าจอนี้เอาไว้เลยคุณผู้ชม หนึ่งสามสามศูนย์ แล้วก็ต่อ หนึ่งสี่ นะคะ หรือคุณจะ add ไลน์ก็ได้
แอดไลน์น่าจะสะดวกกว่าค่ะมี at sign ข้างหน้าด้วยนะ
แอดไลน์ไปเลยค่ะเจ้าหน้าที่เขาจะติดต่อกลับในหกชั่วโมง
หรือบางคนบอกว่าเนี่ยโทรไปแล้ว หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่งสี่ แล้ว
มันไม่ติดสายไม่ว่างทำยังไงดีไม่ต้องกังวลค่ะ
เพราะว่านั่นแปลว่าระบบเขาบันทึกข้อมูลเอาไว้แล้ว
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับเพื่อรับข้อมูลเข้าระบบ
แล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยทำยังไงติดต่อสถานพยาบาลใกล้บ้านได้เลยนะคะ
คุณผู้ชม ครับเรื่องนี้ก็หาคำตอบให้คุณผู้ชมแล้วเนาะ